แต่ถ้าหนาวนี้เนี่ยหลายคนอยากจะหนาวกว่านี้เนี่ย
เดี๋ยวพาขึ้นดอย ไปดูความหนาวไปชมทะเลหมอกสวย ครับ
ท่ามกลางพระอาทิตย์ขึ้นนะคะสวยงามมากแต่ว่าหนาวขนาดนี้เนี่ย
ต้องไปกับใครเดี๋ยวไปดูกัน นี่ค่ะคุณผู้ชมวิวสวย
บนยอดดอยกันดีกว่านี่คือจุดชมวิวดอยผาหม่นนะคะ
บ้านร่มฟ้าผาหม่นอยู่ที่ตำบลปออำเภอเวียงแก่นจังหวัดเจียงไฮ้เจ้าครับ
ตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นตะเข็บชายแดนไทยลาวเลย
บอกเลยว่าช่วงนี้นะนักท่องเที่ยวเนี่ย
เหมารถขึ้นไปชมทะเลหมอกกันตั้งแต่ตีห้าค่ะคุณ ครับ
คือเวลาจะไปชมทะเลหมอกคุณต้องไปเช้ามืดนะก่อนพระอาทิตย์ขึ้น
เพราะถ้าคุณไปพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ยพระอาทิตย์จะไม่ขึ้นอีกแล้ว
ไม่ใช่สิ นึก ว่าจะมีสาระอะไร มันขึ้นแล้วไง อันนี้เอ้าอันนี้เป็นสาระนะเนี่ย
ที่พูดอยู่เนี่ย ก็ต้องรีบไปอยู่แล้วเพื่อไปดูทะเลหมอก
แล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ไปรอกันนิดนึงตื่นเช้ากันหน่อยนึงนะคะ
เพราะว่าช่วงเช้าแบบนี้เขาบอกว่าดอยผาหม่น
จะมีลมหนาวพัดมาหลังพระอาทิตย์ขึ้นอีกทีนึง ครับ
ก็เลยทำให้เกิดภาพทะเลหมอกเป็นแผ่นขาวปุยสวยงามใต้แสงอาทิตย์
แบบที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ กลายเป็นคลื่นทะเลหมอกที่อ่าฮะ
ไกลแล้วก็สวยกว้างสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ
โดยทางผู้ดูแลแล้วก็เขามีผู้นำนักท่องเที่ยวเนี่ย
เขาก็จะมีเขาจะเล่าให้ฟังบอกว่า
จุดชมวิวดอยผาหม่นนี้เนี่ยนะคะ
ตั้งอยู่บนเทือกเขาดอยผาหม่น
อยู่ระหว่างดอยผาตั้งและภูชีเดือน
เป็นแนวกั้นระหว่างชายแดนไทยกับสปปลาวค่ะ
แบบนี้ก็ได้ดูทะเลหมอกสองแผ่นดิน
ถูกต้องนักท่องเที่ยวเขาก็เลยเรียกกันที่นี่ว่า

แล้วก็ยังเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวน้องใหม่ด้วยนะ

ขึ้นมาชมเมื่อปีที่ผ่านมานี่เอง
ที่สำคัญนะคะจุดชมวิวผาหม่นแห่งนี้
เราสามารถชมทะเลหมอกได้ตลอดทั้งวันแบบ สามร้อยหกสิบ องศา เลย โอ้โฮขนาดนั้นเลยเหรอ?
หากวันไหนท้องฟ้าเปิดฟ้าเป็นใจคุณจะสามารถมองเห็นไกลไปถึงสปป.ลาวอะ
คุณจะมองข้ามฝั่งไปนี่คือประเทศลาวแล้วอะ
แบบนี้หนาวนี้ใครยังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวในใจนะคะ
มาชมทะเลหมอกสวยแบบนี้ได้ที่จุดชมวิว
ดอยผาหม่นบ้านร่มฟ้าผาหม่นนะคะ
และที่สำคัญอย่าลืมรักษาความสะอาดกันด้วยนะ

อย่างที่บอกว่าเขาจะมีเจ้าหน้าที่ที่เป็นไกด์คอยแนะนำให้ความช่วยเหลือกับนักท่องเที่ยวอยู่ก็ต้อง เชื่อฟังเจ้าหน้าที่ด้วยนะจ๊ะ ค่ะ
อะ หนาวนี้ใครยังไม่รู้จะไปไหนไปเที่ยวดอยผาหม่นกัน
แล้วก็ถ้าไม่รู้ว่าจะกอดใครกอดตัวเองก็ได้ อ่า
อบอุ่น บนดอยนี่เขาว่าหนาวนะแต่จุดที่หนาวที่สุดไม่ใช่บนยอดดอย
แต่คือ จุดที่คอยใครสักคนแล้วเขาไม่มา